บอกโอ้โหรถคุณนี่ผิดหลายอย่างนะ

แต่คนถูกจับเขาถามว่าผมผิดตรงไหน นี่ฮะ
แล้วเขาไม่เขาบอกอย่าเพิ่งเอาไปได้ไหมเดี๋ยวผมไปขี่รถไปหาพี่ชายผมก่อน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยดูผิดตรงไหนเอาปากกามาวง

ให้เขาขึ้นรถตำรวจแล้วให้ตำรวจอีกนายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
เขาก็เลยบอกผมต้องไลฟ์ไปด้วย
เพื่อความปลอดภัยเพราะไม่แน่ใจว่านี่คือตำรวจจริงหรือเปล่า

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
สุดท้ายตำรวจบอกขึ้นรถตำรวจนี่แหละ

นะฮะ คือเสื้อสีดำดำใส่กางเกงยีน
ขี่จักรยานยนต์เข้าไปเนี่ยนี่เป็นตำรวจนะฮะ
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝั่งซ้ายมือของรถนะฮะ รถสีเขียวของเขานะครับ
แล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ รถผมแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรียกผมมาตรวจสอบ นี่เขาบอกรถเขาแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ ค่ะ
แต่ความจริงตำรวจบอกโอ้โหมันอีกหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ ท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพักนะฮะ คือวันนี้เราไปคุยกับ เจ้าของคลิปนะครับ
นะฮะ นายธีรพงศ์กัลยานนท์อายุยี่สิบแปดปีคนนี้นะครับ
คือธีรพงศ์เนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของอู่รถแต่งนะเป็นรถ อู่
แต่งรถจักรยานยนต์นะฮะนี่ฮะ ชื่ออู่ช่างสไปร์ลาซานอยู่ซอยลาซานบางนา
คือวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกเขาถ่ายเพื่อเซฟตัวเองเพราะว่าคนที่มาควบคุมตัวเขาจะเอาขึ้นรถไปเนี่ย
แล้วจะยึดจักรยานยนต์เขา เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบตอนนั้นเลยไม่แน่ใจว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
คือมันห่างนิดเดียวนะครับมันห่างนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีเนี่ยฮะผู้ชายที่บอกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย
มาจับตัวจะพาไปโรงพัก ตอนนั้นก็พยายามต่อรองบอกเดี๋ยวรอให้พี่ชายมาเอารถกลับบ้านไปก่อนได้ไหม ค่ะ
ถ้าผิดยังไงก็ไปเสียค่าปรับอะไรยังไงก็ว่ากันแต่ตำรวจเนี่ยไม่ยอมนะฮะ
หาว่าเขากวนนู่นกวนนี่สุดท้ายก็เลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้ ผมก็ถามพี่จะสอบสวนผมเรื่องอะไรผมผมรู้ว่าผมผิดไม่ติดป้ายทะเบียนนะพี่จะเอาผมไปทำอะไร แล้วพอขี่ไปถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็จะให้พี่ชายผมไปไปรับผมขี่รถอีกคัน
เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวขอดูภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อยตอนที่เขาไลฟ์อยู่
แล้วตำรวจขี่จักรยานยนต์มาข้างรถของตำรวจฝั่งซ้ายมือนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ
ก็ก็มีแต่ตัวถัง
เดี๋ยวตำรวจเขาจะเฉลยค่ะว่าตกลงแล้วคุณผิดตรงไหนบ้างนะคะ มันหลายอย่างมากเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมฮะ
โอ้โห นี่ฮะ คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ทางตำรวจเนี่ยนะครับทาง คือพอไปถึงสถานีตำรวจเนี่ย
ธีรพงศ์เขาบอกว่าตำรวจนี่ก็เอาตัวเขาไปตรวจเรื่องของสารเสพติดก่อนนะฮะ
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับส่วนรถคันที่ถูกยึดนะ
นี่ฮะเอาละ มันผิดหลายอย่าง เริ่มเอาปากกามาวงกันได้เลยค่ะคุณผู้ ชมค่ะ ใช่
แต่ธีรพงศ์เขาบอกว่า มันเป็นรถโชว์อะคุณเขมสอน เขาเป็นร้านแต่งรถจักรยานยนต์ เหมือนโดนกลั่นแกล้ง
รถคันนี้เนี่ยผมจอดไว้โชว์หน้าร้านให้ลูกค้าดูปกติไม่ได้ใช้ เอาละผมยอมรับว่าผิดจริงนะ
แผ่นป้ายทะเบียนไม่มีอุปกรณ์ไม่ครบแต่แหมผมแค่จะขี่ไปซื้อของแถวนั้นนิดเดียว
ก็คือเอาออกมาขี่บนท้องถนนแล้วอะมั้งเนาะ คือต่อให้ไม่ขี่จอดไว้จะบอกว่า
บอกจอดโชว์ไว้ไง แต่จอดโชว์มันก็ถือว่ารถมันต้องจดทะเบียนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
จักรยานยนต์คันสีเขียวคันนี้ยังอยู่ที่สอนอนะครับ
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ให้ดูว่ามันผิดตรงไหนบ้างเอาให้เห็นชัดไปเลยก็คือไม่มีกระจกมองข้าง
ไปปรับแต่งท่อไอเสียให้มันใหญ่เสียงดังนะแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวเนี่ยคนขี่ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก นี่ฮะตำรวจแจ้งไปห้าข้อหานะครับ อืม
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีกระจกติดหน้ารถสีรถไม่ตรงกับเล่มทะเบียนด้วย
คนขี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกและไม่มีใบขับขี่ด้วย ซึ่งธีรพงศ์เขาก็ยอมรับผิดทั้งห้ากรณีนะฮะ
ส่วนชื่อเจ้าของรถตามเล่มทะเบียนเนี่ยเป็นชื่อแม่ของเขา ตำรวจบอกว่าเปรียบเทียบปรับอะไรเสร็จ
ธีรพงศ์ก็กลับบ้านได้นั่นแหละ แต่รถตามกฎหมายคือต้องให้เจ้าของรถตัวจริงตามชื่อในเล่มทะเบียนเนี่ยเขามารับรถคืนไป

คือต่อให้จอดโชว์เนี่ยตำรวจบอกก็ต้องเอาให้ถูกแล้วคุณจะบอกขี่ไปนิดเดียว
มันก็ถือว่าลงถนนก็ขี่ไปมันไม่ได้ไง
ส่วนใหญ่ก็เคยมีคำเตือนอยู่บ่อยนะคะขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนหลายคนบอกขี่ไปนิดเดียวขี่ไปหน้าปากซอยนิดเดียว
แต่พอไม่ใส่หมวกกันน็อกหรือแบบทำอะไรที่มันผิดกฎหมายมันก็คือการผิดกฎหมายอยู่ดี